สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่ณัฐชาค่ะคุณผู้ชมคะลมหนาวที่แผ่ลงมาปกคลุมบ้านเราในระยะนี้เป็นลมหนาวระลอกสุดท้ายของฤดูหนาวแล้วนะคะซึ่งหลังจากนี้ฝนจะเริ่มลดลงและเราเข้าสู่ฤดูร้อนยกเว้นภาคใต้ค่ะที่ยังพบเจอฝนตกหนักอยู่ค่ะจากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะในระยะนี้ยอดดอยยอดภูยังสามารถสัมผัสได้ถึงอากาศหนาวเย็นช่วงเช้ามีหมอกลงค่ะผู้ใช้รถ
ถนนควรเปิดไฟตัดหมอกขณะสัญจร ยอดดอยและยอดภูอากาศหนาวจัดคุณผู้ชมอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบแปด องศา ภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศา กลางวันฟ้าเปิดแดดดี ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนภาคใต้มีฝนเยอะทั้งสองฝั่งค่ะร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
จุดที่มีฝนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร เรือเล็กงดออกจากฝั่งทั้งสัปดาห์ค่ะ ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ ยี่สิบ องศากลางวันแดดดีอากาศค่อนข้างร้อนค่ะ